แล้วก็เรามาชวนคนไทยร่วมกันบริจาคระดมอาสาสมัครแสนคน
สมาคมผู้ผลิตข่าวออนไลน์สมาคมฟินเทคประเทศไทย
ผนึกกำลังส่งอาสาสมัครหนึ่งแสนคน
ไปเฝ้าทุกหน่วยเลือกตั้ง เก้าหมื่นห้าพัน หน่วยครบทั้ง สี่ร้อย เขตนะครับทั่วประเทศ
เพื่อรายงานผลคะแนนเลือกตั้ง หกหก แบบเรียลไทม์
ที่เราเปิดช่องทางตรงนี้นะครับ
เพื่อนำเงินทุนไปใช้เป็นค่าดำเนินงานของอาสาสมัคร
ที่เข้าร่วมโครงการเฝ้าคูหาจับตานับคะแนน
และพัฒนาแพลตฟอร์มผ่านแอปพลิเคชันรายงานผลคะแนนเลือกตั้ง
ยอดบริจาคเข้ามาเบื้องต้นณขณะนี้เนี่ยมีสามแสนกว่าบาท
แต่เป้าหมายในการให้ร่วมบริจาคระดมเงินทุนกันตรงนี้เนี่ย ต้องการประมาณ สิบสอง ล้านบาท
ใช่ค่ะ ก็ถ้าใครสนใจเนี่ยติดตามข้อมูลโครงการได้เลย แล้วก็สามารถร่วมบริจาคทางออนไลน์ได้